คุณผู้ชมครับเราไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันบ้าง

มากไปสัมผัสอากาศหนาวแล้วก็ไปชมแสงแรกของปีใหม่ในวันนี้
แต่ว่าเช้าวันนี้มีการตื่นขึ้นมาครับร่วมทำบุญตักบาทเพื่อความเป็นสริมงคลนะครับ
ติดตามการบรรยายงานจากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจเลยครับ
นักท่องเที่ยวร่วมพันคนที่กางเต็นท์ที่บริเวณลานผาร่มแห่งนี้นะคะ
ก็ได้ตื่นแต่เช้าค่ะมาเตรียมใส่บาตรเพื่อที่จะสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ
โดยก็มีทั้งหมดนะคะสิบแปดชุดด้วยกันค่ะ
กับพระสงฆ์ทั้งหมด สิบแปด รูปนะคะ ที่วันนี้ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้นิมนต์มาค่ะ
นักท่องเที่ยวที่พักบนบ้านพักอุทยานและบริเวณลานกางเต็นท์ต่างๆได้ร่วมกันใส่บาตรตั้งแต่เช้ารับความเป็นสิริมงคลของปีนะคะ
โดยมีข้าวสารอาหารแห้งท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียส
ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้ปฏิบัติกันมาติดต่อกันหลายปี เพื่อรับปีใหม่แบบวิถีพุทธค่ะ
มันก็ธรรมชาติดีค่ะ เหมือนเราอยู่บ้านแบบพื้นบ้านธรรมดาอยู่ป่าเขาอะค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน มีความสุขและความเจริญ ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม

ส่วนในค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
ลานกลางเต็นท์ผาร่มได้มีกิจกรรมฉายหนังกลางแปลง
เกี่ยวกับการปลูกฝังจิตสำนึกในการรักป่าและดนตรีสด
ก่อนที่จะมีกิจกรรมนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นและสายลมฤดูหนาวที่พัดโชยมาตลอดเวลา
ขณะที่ลานกลางเต็นต์ลำตะคองจัดสวดมนต์ข้ามปี
ทำสมาธิและจิตใจให้สงบรับวันปีใหม่
ซึ่งมีจำนวนพระสงฆ์ทั้งหมดสิบรูป
เริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ทุกกิจกรรมอยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่อุทยาน
คอยสอดส่องดูแลความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
นักท่องเที่ยวบางส่วนนะคะยังคงปักหลักเพื่อที่จะรับอากาศเย็นบนเขาใหญ่แห่งนี้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งวันที่ยกเว้นค่าผ่านทางนะคะในส่วนของด่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คาดว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเยี่ยมชมความหนาวเย็นแล้วก็ธรรมชาติบนนี้ด้วยค่ะเขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอุทยานแห่งชา